เอาคุณผู้ชมครับไปดูข่าวที่โปรยเอาไว้เจ้าของบ้านเนี่ยปวดหัวมึนตึ๊บเลย
คือคนเช่าเนี่ยค้างค่าเช่าปีนึงแล้วไม่ยอมจ่าย
ไล่ให้ออกก็ไม่ออกจะตัดน้ำตัดไฟก็ไม่ได้
แถมคนเช่าทำยังไงรู้ไหมไปแจ้งกองปราบปรามบอกเจ้าของบุกรุก
อันนี้คือบ้านที่เราปล่อยเช่านะครับ แล้วผู้เช่าเขาไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเลยนะครับ
มาเป็นปีแล้วแล้วก็ส่วนเรื่องที่แจ้งยกเลิกน้ำไฟนะครับ
อันนี้เราติดต่อไปที่การประปาการไฟฟ้านะครับ
อันนี้เขาไม่ยกเลิกให้เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าตราบใดที่ยังมีผู้เช่าอยู่
อาศัยอยู่อะครับเขาไม่สามารถยกเลิกพวกน้ำไฟได้นะครับ
แล้วเนี่ยเขาก็เลี้ยงแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะเลยนะครับ แล้วหมาก็เห่าอยู่แบบเนี้ยทั้งวันเลย
นี่เป็นคลิปครับคุณผู้ชมครับที่เจ้าของบ้านถ่ายบ้านที่ปล่อยให้เช่า
และผู้เช่าก็ไม่จ่ายค่าเช่าในคลิปยังมีคนอยู่นะ
เลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้านหลายตัวด้วยทวงเงินค่าเช่าทีไรก็ผัดเรื่อยผัดเรื่อย
พอจะเข้าไปเอาบ้านคืนกลับถูกผู้เช่าไปฟ้องกองปราบปรามบอกว่าเนี่ยมาบุกรุก
แล้วก็ให้รายละเอียดบอกว่า เจ้าของบ้าน ปล่อยให้เช่าเดือนละหกพัน
ผู้เช่าจ่ายหมื่นสองแล้วเข้าอยู่เลย ไม่ได้ทำสัญญาอะไรเลยนะให้เลี้ยงสัตว์ได้
แต่ไม่ให้เลี้ยงเยอะนะปรากฏว่าผู้เช่าไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลย
ตั้งแต่เข้าอยู่ครบปีหนึ่งพอดีแล้วก็เลี้ยงแมวไว้หน้าบ้าน
ส่งกลิ่นรบกวนบ้านข้างข้างเขาด้วยเจ้าของบ้านครับเคยเอากุญแจไปล็อกบ้านแล้วนะ
แต่ผู้เช่ามาทุบทิ้งแล้วแจ้งตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้บอกให้ไปฟ้องศาลเอาดินะครับ
ลองทำทุกอย่างแล้วจริงแจ้งความบุกลุกทำลายทรัพย์สินไกลเกลี่ยให้ย้ายออก
ไม่เป็นผลทั้งสิ้น จะแจ้งยกเลิกน้ำไฟก็ไม่ได้
เพราะเขายังจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามปกติครับนะฮะก็ยกเลิกไม่ได้
เครียดมากครับอยากจะให้ทนายเนี่ยทำเรื่องฟ้องศาลให้
ทีมข่าวไปคุยกับนายสมพรแสนสะสมอายุหกสิบปีเจ้าของบ้านนะครับ
เล่าบอกว่าผู้เช่ารายนี้นะมาเช่าตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันหกสิบสี่ ครับ
ทวงถามทีไรก็รอแป๊บรอแป๊บยังไม่มีเงินนะฮะ
ยังไงก็ไม่ออกตัดสินใจนะครับจะยกค่าเช่าทั้งหมดให้
ก็ยังไม่ย้ายออกอีกนะครับแล้วพี่จะทำยังไงต่อฮะพี่สมพรครับ
จากบ้านไปเลยค่าเช่าก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย นะค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ไม่เอาลุงก็ว่าไม่เป็นไร เขาว่าไม่เป็นไรแต่ก็จะดูให้ไปที่เขาก็ไม่ไม่ไม่หาบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลากยาวมาเลยลงไปถามที่ไร พยายามให้เขาออก บอกว่าออก

ทั้งหมดก็ประมาณปีกว่า
แล้วจ่ายกี่เดือน จ่ายแค่สองเดือน โอ้ยคุณสมพรคนหัวอกเดียวกับคุณสมพรเพียบเลยในไลฟ์ Facebook นะครับข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะเอาไปดูอีกกรณีหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหเหมือนกันมาก
ชัยร้อยเก้าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง ก็เอามาเปิดเผยอีกเจ้าของบ้านนะครับลงทุนผ่อนบ้านไว้ให้เช่าเพื่อจะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวใช่
ต่อมามีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกมาขอเช่าทำสัญญาปีต่อปี

หลังจากได้เช่าไปก็จ่ายค่าเช่าไม่ตรงผัดผ่อนบ้าง

แต่ผู้เช่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับ
ท้าเจ้าของบ้านเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้บอกไปฟ้องเอานะครับ
แล้วยังจะฟ้องเจ้าของบ้านก็หาบุกลุกเหมือนกันเป๊ะนะฮะ
เจ้าของบ้านเสนอว่า
งั้นลองมองหาบ้านเช่าที่ค่าเช่าถูกกว่านี้ไหม

บอกอยู่ตรงนี้มันสะดวกฉันชอบฉันชอบตรงนี้แล้วนะฮะ
แล้วยังบอกว่าชีวิตเนี่ยไม่คิดอยากจะอยู่บ้านเช่าแบบนี้หรอก
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของบ้านได้ข้อมูลบอกว่า
สัญญาเช่าสิ้นสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า

พอจะเข้าไปเอาบ้านคืนก็อ้างกฎหมายสารพัดนะครับ

ผู้เช่าด้วยนะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเอายังไงครับ

จะดำเนินการทางศาลกับเขาใช่ไหม

ถ้างั้นเขาก็จะไม่รีบหาบ้านใหม่แล้ว

ก็คือผมคิดว่าการทำการกระทำของเขาแบบนี้
มันดูไม่โอเค มันมันดูเป็นการเอาเปรียบกันไป

เขาเขาคิดจะดื้อด้านอย่างนี้ตอนนี้
ผมก็ ก็คงต้องฟ้องร้อง ให้ให้ถึงที่สุดนะครับ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังนั้นในซอยเอกชัยร้อยเก้านะครับ
บางบอนก็พบว่ารถเก๋งจอดอยู่นะ

ผู้สื่อข่าวพยายามกดกิ่งเรียกนะครับ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับครับ